คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
หนุ่มขับวินรถจักรยานยนต์ก็รับผู้โดยสารแล้วก็จะไปส่งผู้โดยสารนะคะ
ระหว่างทางเนี่ยไปเจอสายไฟห้อยลงมากลางถนน ค่ะ
เกี่ยวคอเข้าเต็มๆเลยค่ะจนรถล้มทั้งคนขับและผู้โดยสารบาดเจ็บทั้งคู่เลยนะคะ

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นภายในซอยร่วมสุขใกล้บ้านพักคนชราอำเภอเมืองปทุมธานี
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากปากซอยร่วมสุขเข้าไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็ไปเจอเนี่ยค่ะสายเคเบิ้ลขาดกองอยู่ที่พื้นริมถนน
มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ผู้บาดเจ็บมีสองรายคือนายสวิทย์อบมาลีอายุห้าสิบสามปีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
จ้างแล้วก็ผู้โดยสารหญิงชื่อว่านางสาวแก้วแก้วระวังอายุหกสิบปีทั้งคู่มีบาดแผลถลอกตามร่างกายนะคะเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงก็นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว
ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าค่ะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีรถปิกอัพมาจอดทำงานมาต่อสายเคเบิล
จากนั้นมีรถจักรยานยนต์รับจ้างขับมาส่งผู้โดยสารแล้วก็โดนสายเคเบิลเกี่ยวคอจนรถล้มบาดเจ็บอย่างที่เห็น
ก็เลยแจ้งกู้ภัยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ส่วนสายเคเบิลเนี่ยนะคาดว่าน่าจะหล่นลงมาพอดิบพอดีกับช่วงที่รถจักรยานยนต์เนี่ยวิ่งมา
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ยังขึงตึงอยู่เลยนะคะ
นักข่าวก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลไปพูดคุยกับนายสุวิทย์คนขับวินจักรยานยนต์กันหน่อย
คนขับวินรถจักรยานยนต์บอกว่าก็คือขับรถมาจากหมู่บ้านดวงแก้ว แล้วก็มีผู้โดยสารหญิงเนี่ยให้ไปส่งในซอยร่วมสุข
ขับมาได้สักประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็โดนสายไฟสีดำเกี่ยวลงมา เกี่ยวที่คอจนรถล้มบาดเจ็บพร้อมกับผู้โดยสาร
คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยบอกเลยนะคะโชคดีที่ตัวเองใส่หมวกกันน็อกไม่ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้
ตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตบอกนะคะวันจันทร์นี้จะเรียกบริษัทเจ้าของสายไฟให้ไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.ปากคลองรังสิต
เพื่อเจรจาเยียวยาผู้บาดเจ็บต่อไปค่ะ